วันนี้พลเอกประยุทธ์ได้มาออกมาแสดงท่าทีถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐ
ในนามของพักพลังประชารัฐในการเลือกตั้งที่จะถึงนะครับ
แล้วก็ยังได้พูดถึงการเตรียมพร้อมเข้าสู่พระราชพิธีสำคัญที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ด้วย
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษก

คือในส่วนของรัฐบาลที่จะเตรียมงาน

ประเทศต้องเดินหน้าการเลือกตั้งสงบเรียบร้อย
ซึ่งส่วนนี้เป็นหน้าที่ของกรกต.

ไม่สามารถไปสั่งอะไรได้ทั้งหมด

ส่วนที่สองคือการเตรียมน้ำเตรียมดิน
และเตรียมความพร้อมของทุกจังหวัด

ซึ่งเป็นกำหนดการจากสำนักพระราชวัง
ที่รอให้โปรดก้าวโปรดกระหม่อมลงมา
โปรดเกล้าลงมา เพราะฉะนั้นมันมีงานสองช่วง
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันก็ต้องดูที่ว่าเออทำยังไง

ประยุทธ์บอกว่าต้องรอหลังปลดล็อก

แต่ยอมรับพรรคพลังประชารัฐเป็นหนึ่งในพรรคที่น่าสนใจ
เพราะมีบุคลากรเป็นคนคุ้นเคยอยู่ในทีมงานเดียวกัน
ซึ่งตัวเองพร้อมสนับสนุนพักที่มีนโยบาย
อดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ส่วนที่ประชาชนยังสนับสนุน
และอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อนั้น

ตัวเองถือหลักบารมีสิบประการ
ไม่ยินดียินร้ายกับคำชมหรือติฉินนินทา
แต่เชื่อว่าที่ประชาชนอยากให้เป็นนายกต่อ
อาจเพราะเห็นทำงานดีประเทศสงบสุข
ขณะที่กระแสข่าวเริ่มมีความพยายามจากบิ๊กคสชประสานนายเฉลิมชัยศรีอ่อนอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เพื่อทาบทามให้มาร่วมรัฐบาล
โดยสิ้นเชิงจากผลเอกประวิตรวงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ไม่เคยเจอกับอดีตเลขาธิการพักประชาธิปัตย
เพื่อชวนมาเป็นพันธมิตรการเมือง

ต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเอง
ขณะที่หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ระบุ
ไม่มีเหตุผลที่จะมาเจรจาต่อรองกัน
เพราะพรรคพลังประชารัฐประกาศชัดเจนว่า
จะได้สอสอถึง สามร้อยห้าสิบ ที่นั่งอยู่แล้ว
อีกทั้งหากรัฐบาลยังคงบริหารประเทศ
ให้ประชาชนเดือดร้อนอยู่แบบนี้
ก็ไม่มีทางที่จะร่วมงานกันได้
กันเลย ไม่ เจอไม่จริงไม่พูดกันเลยผมเป็นเรื่องของพรรคเขาที่ เป็นเรื่องของพรรคเขาแปลว่ายืนยันว่าไม่ จริง สร้างความปรองดองให้ กับประเทศ
พรรคเขาจะพูดใครใครเขาก็ว่าไป
ผมจะไปเกี่ยวข้องผมไม่ได้เกี่ยวข้องการเมือง
ก็เห็นพรรคเขาบอกเขาได้สามร้อยห้าสิบ

นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของพรรคประชาธิปัตย์
จุดประสงค์ของพรรคประชาธิปัตย์คือ การนำพาประเทศชาติบ้านเมืองไปในทิศทางที่ถูกต้อง ส่วนการหารือ
ระหว่างแม่น้ำห้าสายกับพรรคการเมืองเจ็ดธันวาคมนี้ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขอดูท่าทีของพลเอกประยุทธ์
ที่อยู่ในสถานะมีส่วนได้เสียจากการประชุม
เพราะกำลังจะเป็นว่าที่หนึ่งในสามรายชื่อ
นายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
แม้ว่าขณะนี้พลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้ตอบรับ

พรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์แน่นอน